กลับมาช่วงนี้ค่ะมาติดตามเรื่องหัวใจของสาวเต้ยจรินพรกันหน่อย
ก่อนหน้านี้หลายคนคงทราบกันไปแล้วว่าความรักครั้งใหม่เป็นที่ถูกจับตารวมไปถึงปีนี้
การละครของเธอเนี่ยเยอะหลายเรื่องเหมือนกันแต่
เหมือนจะดีแต่ก็มีคนทักหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ
นี่แหละค่ะเกิดเป็นประเด็นตั้งแต่ที่เธอหันมาคบกับอาเล็กธีรเดชนะคะ
เกิดกลายเป็นกระแสดราม่าหลายประเด็นเลย
ที่บอกว่าคบเพื่อนร่วมกวนเดียวกันกับอดีตแฟนเก่าอย่างอเล็กซ์เรนเดลนะคะ
หรือแม้กระทั่งมีข่าวจิ้นกับพระเอกรุ่นพี่บอยปกรณ์

แถมล่าสุดค่ะถูกหมอดูชื่อดังนะคะ
ทักว่าความรักครั้งนี้ของเต้ยไปไม่รอดค่ะ
เนื่องจากว่ากรรมเก่าขัดขวางความรักอยู่

มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะเขาบอกว่างานนี้ผู้ใหญ่ก็ไม่ปลื้มอีกหลายเรื่อง
เจอแบบนี้แล้วเต้ยเองจะรับมือไหวหรือเปล่า

รักไหนคะอยากรู้

ถามว่าเชื่อไหมก็ประมาณนึงค่ะ
รู้ว่าเราจะเจออะไรแบบไหนยังไงบ้าง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเต้ยก็คิดว่ามันก็อยู่ที่เราด้วย
ว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงจะตัดสินใจอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็ใช้ชีวิตของเราไปเรื่อยค่ะ
เต้ยคิดว่าคนเราถ้าเกิดมันจะใช่มันก็ใช่แหละค่ะ
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งคุยกันไปเรื่อยแล้วมันต้องแยกกันไป

แต่ว่าวันนี้ก็ทำให้ดีที่สุดไปดีกว่าค่ะ
แล้วก็เราก็คุยกันก็มีแต่เรื่องที่แบบ ช่วยกันไปค่ะ
แบบเหมือนมีอะไรก็เตือนกันเป็นเพื่อนกันไปแบบนี้
มันก็เป็นอะไรที่สำหรับเต้ยก็รู้สึกว่ามันโอเคอยู่กับปัจจุบันก็แฮปปี้
เรื่องอย่างนี้ดิฉันว่าฟังหูไว้หูนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดควรจะเชื่อมั่นตัวเอง

ถ้าเกิดว่าคิดดีทำดีสิ่งดีจะตอบแทนคุณอย่างแน่น
เป็นกำลังใจกับเต้ยจรินพรนะจ๊ะ